มีหนุ่มคนหนึ่งนะฮะก็หลอนยาเสพติดนะครับ
ไปล็อกคอรองนายกเทศบาลแล้วใช้มีดแทงเข้าคอเขานะ

ตอนนั้นกำลังตรวจงานสร้างถนนคอนกรีตในหมู่บ้านอยู่นะครับ
สุดท้ายก็ถูกคุมตัวไว้ได้นะคนก่อเหตุนะฮะ
อ้างว่าตั้งใจจะฆ่าพวกโกงกินบ้านเมือง ดูสิฮะนี่ถนนตรงนี้นะครับ หลังเกิดเหตุสภ.ฮะ บ้านด่านก็มาตรวจสอบนะฮะหลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงนะครับ
ที่ถนนที่กำลังก่อสร้าง
เป็นถนนคอนกรีตหน้าวัดประชาวนารามนะครับ

อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีลำนะครับ
คนเจ็บคือนายสุริยานันทสิงอายุหกสิบหกปี

อาการสาหัสเนื่องจากเสียเลือดมากนะครับ
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีลำ ส่วนผู้ก่อเหตุนะฮะซ้ายมือนะครับ
นายวีรพงศ์ยวงรำหรือว่านายน้อยอายุสี่สิบสองปี หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็ไปนั่งอยู่ที่หน้าบ้านตัวเองฮะแถวแถวจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ตำรวจก็ไปคุมตัวไว้ได้แล้วก็มาสอบสวนดำเนินคดี พร้อมกับมีดของกลาง
เป็นมีดปอกผลไม้ นี่นั่งอยู่อย่างเงี้ยฮะ ลูกโอ้โหแล้วดูมีดนี่ยังคมเลยนะครับแทงเข้าคอเลย โอ้โห
มีดนี่ยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตร แล้วกว้างด้วยนะคะไอ้ตัวความกว้างของใบมีดอะ
ปอกผลไม้นี่อย่างคมเลยแบบเนี้ย นี่โอ้โหแล้วโดนเข้าคอนะฮะตัดเส้นเลือดใหญ่นะครับ
น้อยผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าใช้มีดแทงเขาจริงนะเพราะไม่พอใจ
หลายเรื่องทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องการทำงาน อ้างอันนี้เป็นคำกล่าวอ้าง
ผู้ก่อเหตุนะอ้างว่าต้องการขจัดคนโกงกินอะไรพวกนี้นะฮะ ค่ะ
ต้องไปถามแกแกทำอะไรกับผมไว้บ้าง อืม
ไม่ได้เขาท่านท่านรองเขาเขาทำอะไรกับกับพี่ไว้ เช่น

ไปถามแกว่าโกงกินเรื่องอะไรไว้บ้าง อืม

แกทั้งหมู่บ้านเขาก็รู้

พอท่านลองลงจากรถพี่พี่น้อยแทงเลยนะ ลงจากรถเมื่อไหร่ไม่รู้ผมไม่รู้แต่ผมรู้แต่ว่าเห็นแกอยู่ผมเดินไปหาแก
ถือมีดไปด้วย ส่วนคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
ก็เขาไปตรวจถนนกันนะฮะวันนี้นะครับก็มี
เดินอมยิ้มมานะ จะดูปกติใช่ไหมคะ?
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยล็อกคอคนเจ็บก็คือรองนายกเทศบาลนะฮะ
คุณสุริยานะครับ แล้วก็เอามีดเนี่ยแทงเข้าคอครั้งหนึ่ง
จนรองนายกเนี่ยล้มกลิ้งลงไปถึงนาข้าวด้านล่างเลยนะฮะ
น้อยเนี่ยจากนั้นก็เดินกลับเข้าบ้านตัวเองหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะไอ้สิ่งต่างๆที่นายน้อยคนก่อเหตุ กล่าวอ้างแบบนั้นแบบนี้นะครับ ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าเป็นน้าของนายน้อยด้วยนะครับ บอกว่านายน้อยเนี่ยเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำในคดียาเสพติดมาเมื่อปีก่อนนะครับ
ทิ้งไปอยู่คนเดียว แล้วชอบพูดบนลักษณะ พูดพร่ำไปเรื่อยเสมอว่าไม่ชอบพวกโกงกินอยากฆ่าให้ตายให้หมด
ยานันทสิงห์ เชื่อว่า น่าจะเป็นเรื่อง ส่วนตัวมากกว่า
นะเพราะว่ารองนายกเนี่ยเคยเตือนนายน้อยที่ชอบไปขโมยไซปลาของชาวบ้าน
อาจจะเจ็บแค้นตรงนี้มากกว่าไอ้เรื่องโกงกินอะไรพวกนั้นไม่มีหรอก
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของยาเสพติด เขาบอกว่า อยากฆ่าพวกที่มันโกงแผ่นดินว่าอย่างนี้ ผมก็เลยงงอ๋ออะไรโกงแผ่นดิน ตอนแรกมันก็มีปัญหากับพวก พวกป้านี่แหละพี่พี่เมียของผมนะ เรื่องที่ดินนี่แหละ อืมปัญหาเรื่องอะไรครับ
ทางสพบ้านด่านนะครับตอนนี้ก็คุมตัวในน้อยไว้แล้วนะครับแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธมีดนะฮะเดี๋ยวจะรอดูอาการของคนเจ็บนะครับถ้าเจ็บหนักถึงขั้นสาหัสก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ